ไปดูงานประจำปีครับของประสาทสายฟ้าจัดเขาดาวปีใหม่ครับ
บุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ เมื่อค่ำวันนี้คุณเนวินชิดชอบครับ
ทางสโมสรก็นำนักกีฬานะครับร้องเพลงนะครับ
มาแสดงหน้าเวทีตามที่เขาทำมาทุกปีอะ โอ้โหจัดงานยิ่งใหญ่มาก
ดูภาพสิครับแหมเขาบอกว่าคนเนี่ยไปร่วมงานเป็นแสนนะคุณวรปัตร
ใช่เอายอดเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน
โอ้โหดูยิงพลุกันแม่แล้วในงานนี้นะครับ
ไฮไลท์ที่หลายคนอยากดูเหลือเกินแต่มันเป็นเรื่องของการลงโทษพวกนักเลงอันตภัณฑ์
ที่ชอบมาสร้างความวุ่นวายภายในงานปีใหม่อะครับคือคุณเนวินประกาศกล้าวเลยนะครับ
จะจับตัวนักเลงมาลงโทษนะใครมาซ่าเนี่ยใครมีเรื่องเจอเจอลุงเนแน่นอน
วิธีการในการลงโทษก็คือถ้าใครนะไปซ่าไปห้าวในงานนี้
แล้วก็ปฏิบัติตนเพื่อเจริญธรรมไปสู่การบรรลุมักผล เอาแบบนั้นเลยนะ โอ้โหอันนี้ก็เข้าใจยากนะ
ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ทางธรรมจริงนะครับ นั่นน่ะสิเนี่ยสวดมนต์คุกเข่าเอาให้บรรลุกันไปเลย
แล้วคาถานี่สิบบทนะครับสวดสามสิบจบ
แล้วไม่พอเก็บขยะด้วยคือต้องบำเพ็ญกุศลไง
พอเสร็จป๊าบนะถ้าเกิดว่าบาซ่าแล้วไม่ยอมทำตามกฎของคุณเนวินแบบนี้
โดนปรับนะปรับเป็นแสนเลยนะจะบอกให้
แล้วเตรียมดำเนินการตามกฎหมายด้วยในข้อหาบุกรุกสถานที่ส่วนบุคคล
หลายคนถามว่าทำไมคุณเนวินถึงทำแบบนี้ได้ก็มันเป็นสถานที่ของเขา

ก็คือเขาพอเปิดบ้านให้เขาไปเนี่ยเขาก็มีกฎของเขาไง

ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องดูคลิปว่าจะมีออกมาหรือเปล่านะครับ
ไปดูกันต่อนะครับเรื่องราวของ คุณหญิงปฐมาลีสดตระกูลนะครับ
ก็บอกนะครับว่า ทางคณะกรรมการโอลิมปิกของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ
เพื่อหารือเกี่ยวกับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิปิกเกมส์แล้วก็พาราลิมปิกเกมนะครับ
ในปี สองพันสามสิบสอง แล้วหลังจากก่อนอันนี้เนี่ยมันมีข่าวลือออกมามากมาย
ซึ่งอินโดเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากในการจัดเอเชียนเกมที่ผ่านมา
แล้วก็คือมั่นใจแล้วตอนนี้พร้อมแล้วบอกว่าอยากจะนะครับอยากจะจัดโอลิมปิกเหมือนกัน
โอ้โหจะเป็นงานใหญ่เลยนะครับต้องดูว่าจะเป็นไปได้ไหม
คืออินโดนีเซียกับการแข่งขันโอลิมปิกเขาก็ไม่ธรรมดานะคุณวรปัตรนะ

ก็คาดการณ์นะครับว่าอินโดนีเซียน่าจะมีนักกีฬาที่ผ่านไปแข่งขันในรอบสุดท้ายในโอลิมปิกเนี่ย
ครั้งล่าสุดที่กำลังจะแข่งเนี่ยสามสิบเอ็ด คน ซึ่งคาดว่าน่าจะมากกว่าครั้งก่อนที่ริโอเกมส์ก็คือที่บราซิลนะครับ
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยอินโดนีเซียมีนักกีฬาที่ผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้ายกับโอลิมปิก รวมเนี่ย ยี่สิบแปด คนจาก เจ็ด ชนิดกีฬาและสามารถสร้างผลงานคว้ามาได้ หนึ่ง เหรียญทองกับ สอง เหรียญเงินที่ริโอเกมส์นั่นเองนะฮะ